วันพระแล้วมีสัตว์อะไรแปลกเข้ามาในบ้าน

มาให้โชคในหัวเขียวข่าวเด็ด
พี่น้อง งวดก่อนนกเขาบินเข้าบ้านข้อย
งวดนี้นกกะปูดบินเข้าบ้านตัวบักใหญ่หนึ่ง
งวดก่อนข้อยถูกหวยเด้อ หนึ่งห้ากับหกศูนย์
งวดนี้ข้อยว่าศูนย์มาอีก แต่บ่รู้สิเป็นศูนย์หยัง
นี่แหละฮะตามที่เจ้าของคลิปเขาเล่าไว้เลยครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยตรงกับวันพระแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด

ต้องมาไล่ให้ออกไปแล้วครั้งก่อนเนี่ยเขาบอกนะ
ก็มีนกเขาเข้าบ้านเหมือนกันตอนนั้นถูกรางวัลงวดสิบหกตุลา
ที่เลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าคุณผู้ชมน่าจะจำได้
แล้วก็เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งที่ออก๑๐
พอมางวดนี้ครับนกเข้าบ้านอีกก็น่าจะให้โชคเหมือนกัน

พอเจ้าของคลิปทิ้งท้ายว่างวดหนึ่งพฤศจิกายนนี้

คนก็ทีนี้จินตนาการมาเพียบครับคุณผู้ชม
สมกันใหญ่เลยศูนย์แปดบ้างศูนย์เจ็ดศูนย์สองบ้างก็มีเหมือนกัน
แล้วแต่ จินตนาการคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นงูหลามยักษ์ไปแล้วใช่ไหม ใช่
เมื่อกี้เห็นงูหลามยักษ์ไปแล้ว
แล้วเคยเห็นปลาไหล่ตัวใหญ่ที่สุดแค่ไหนฮะ
นี่คือปลาไหล ค่ะปลาไหล

จับได้โดยคุณตาสุนัยค่ะ คือลันนกยอเทียบนกยอมาลัน

ถามจริงกล้า กินไหมตัว ใหญ่เท่านี้ ปลาไหลยักษ์ค่ะ
ผมกล้าผมอยากกินปลาไหลย่างอยู่พอดี

โอ้ดอมระวังนะ
จะเป็นปู่ปลาไหลก็ได้นะ

นี่แหละคุณตาสุ นัย จับได้ ใช่ไหม ถู กลั่นค่ะ
แล้วยืนถือโชว์นักข่าวอยู่แบบนี้

พอดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะแก่มากแล้วล่ะ
คุณตาจะจับปลามาทำอาหาร
แต่แม่ไปจับปลาไหลยักษ์ตัวนี้ได้

เพราะคุณตาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาไปปล่อยครับ

กี่โลยาวเท่าไหร่ ไม่ได้วัด โถตา

ข้างหลัง รถกระบะที่เห็นอยู่ข้างหลังโอ้โห

ดอมดอมดูรอยย่นที่ตัวหน่อยสิ

เขาบอกสามสิบต้น

พาไปค่ะพาไปกุมารไก่ทองค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่นครสวรรค์กุมารไก่ทอง
เขาเรียกกันไอ้ไก่ไม่ใช่ไอ้ไข่นะ
นี่บรรยากาศในศาลเจ้าพ่อนาคาราช
ที่นครสวรรค์ค่ะสายมูมาทั้งนั้นเลย

ทำไมที่นี่มีแต่คนสวยไป
ดูช่างภาพจับมาคนไหนไม่สวยบ้าง
แล้วแต่ละคนดูแบบดูยังเด็กอยู่อะ

นิยมในหมู่วัยรุ่น เขามาขออะไรกัน
นี่แหละที่เขาจะมาขอจะมาขอเรื่องอะไรบ้างล่ะ
ถ้าเกิดว่าไปถึงไอ้ไก่แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
คือเขาต้องบอกวิธีการก่อน
เวลาไหว้เนี่ยเขาจะใช้นิ้วโป้งแตะที่รูปหล่อกุมารไก่ทองแล้วก็อธิษฐาน
ซึ่งมาขออย่างเดียวไม่พอจะต้องได้ลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
คนละใบคนละใบลอตเตอรี่นี้จากหมอดูเทวดาหรือว่าอาจารย์แห้วนะ

แล้วสาวที่เขามาขอเนี่ยก็ในใจก็อาจจะอยากเรื่องความรักนะ
เรื่องของการทำงาน
แล้วเขาบอกว่ามันมีการเสี่ยงเซียมซี
พาไปดูผู้หญิงสองคนหน่อยค่ะที่เขาเสี่ยงเซียมซีจะไปเสี่ยงโชค
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ต คนน่ารักทั้งสองเอาเสี่ยงแล้วได้เลขอะไร

คือเลขเห็นแล้วขอดูตอนเขย่าอีกทีได้ไหม

คือจริงสุดท้ายมันก็ต้องดูที่เลขไม่ใช่เหรอพี่
อย่าให้มันคัดแล้วมันเจิ๊กมันสะดุดไปแบบนั้น

พี่เบิร์ตเคยมีคนหาว่าพี่ลามกบ้างไหม?
อะไรนี่ไงนี่ต้องมันต้องอย่างนี้ภาพมันต้องจบอย่างนี้

ผมเรียนนิเทศมาภาพมันต้องต่อเนื่อง
เราวนอีกสักรอบเลย วนอีกสักรอบให้มันสาแก่ใจพี่เบิร์ตเขา

ส่วนแม่น้ำหนึ่งกับพ่อน้ำสองครับ
ก็มาแล้วนะ เออให้มาแล้วอะ เอาพ่อน้ำสองก่อนครับอืมโอ้โฮ
พ่อน้ำสองเขาโอ้โหนี่คลี่เป็นซิกเนเจอร์เขานะ
มาเป็นรำพัดแบบนี้ มาเป็นพัดแบบนี้เลยฮะ
แล้วก็บอกว่าซื้อน้อยครับโอ้นี่ซื้อน้อยแล้วนะ
เลขอย่างที่ชอบก็จะมีเก้า สอง ห้า แปด สี่ ห้าเอาเป็นว่าสี่ หนึ่ง ห้า เก้าอันนี้มีเยอะ
ใครจะตามก็แล้วแต่เลยครับ
ส่วนแม่น้ำหนึ่งครับแม่น้ำหนึ่งก็มีเหมือนกันงวดหนึ่งพฤศจิกายน
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยไลฟ์นะพูดคุยกับแฟนคลับเป็นปกติ
แล้วก็แจกแนวทางรัฐบาลไทยใบเต็มให้เลขทั้งสองตัวและสามตัว
อย่างที่เห็นสามเยอะเก้าเยอะห้าเยอะครับ นี่ อืม